มีเรื่องมีราวค่ะ ผู้สาวผู้หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าว
หลังจากนั้นเอากับข้าวใส่ตะกร้าหน้ารถจังซี่เอาไปจอดไว้
คุณลุงมาหลอยกับเขา เดี๋ยวมาหลอยมาหลอยคืออะไร
คุณลุงเนี่ยลักษณะจอบก่อนอ่า
เดินวนเวียน แอบดู ว่าตระก้าหน้ารถคันไหนมีอะไรบ้าง
คุณลุงเห็นแล้วค่ะเห็นว่ามีกับข้าวอยู่ที่หน้ารถจักรยานยนต์คันนี้

นี่มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคุณลุงเดินมาแล้วค่ะ

เจ้าของกับข้าวนี้นะคะเขาได้คลิปมาแล้วก็เอามาลงในติ๊กต๊อกนะคะ
ข้อความระบุว่าลุงคนนี้ขับรถมาจอดไว้ข้างไม่ยอมดับเครื่อง
เดินกลับไปกลับมาแล้วหยิบของในตะก้าไปเลย
แต่เธอก็ผิดเองเธอบอกเธอก็ผิดเองแล้วที่เอาของวางไว้เนี่ยนะคะ

บอกว่าแป๊บเดียวเข้าไปแป๊บเดียวไม่น่าจะหาย
แต่สรุปออกมากับข้าวไม่อยู่ค่ะ
สาวคนนี้ยังบอกกับชาวเน็ตบอกว่าเธอไม่ได้เข้าไปแจ้งความนะ
แต่อยากให้คุณลุงได้รับบทเรียนสักหน่อย
เพราะว่าเท่าที่สอบถามคนในห้างที่เธอเข้าไปแป๊บเดียวเนี่ย
ทราบว่าคุณลุงขโมยของที่วางในตะก้าบ่อย

เฮ้ยแบบนี้มันเข้าข่ายมิจฉาชีพนะไม่ดีนะ
สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอะ
เผื่อแบบนี้เผื่อว่าลูกหลานคุณลุงมาเห็น
จะได้ตักเตือนคุณลุง
เพราะถ้าเจอคนเอาเรื่องไม่ใช่เธอ

แล้วก็ฝากเตือนกันด้วยนะครับวางของไว้ตรงตะก้าหน้ารถมอเตอร์ไซค